ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณป้าท่านหนึ่งอายุ
เมื่อสองวันก่อนนะคะครับคุณป้าบอกว่าก็ไปเก็บเห็ดไปหาเห็ดตามปกติอืม
ทำนิ่งแบบหนึ่งแล้วพยายามสะบัดหัวขึ้นมา ครับ
ป้ารอดมาได้ค่ะป้าบอกว่าสงสัยเนี่ย
มันไม่ใช่แค่แบบจะชิงทรัพย์หรืออะไรเหมือนมันอะ
พยายามจะข่มขืน พยายามจะข่มขืนป้าเนี่ย
ป้าเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ จะข่มขืนป้าเลยเหรอ
ป้าตกใจแต่ป้าบอกโชคดีมากป้าแบบสะบัดดิ้นหลุดมาได้อะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตำบลโกรกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำค่ะ
ครับ นางห่วงที่รักอายุห้าสิบแปด
พาทีมข่าวของเราพาผู้ใหญ่บ้านด้วยไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ย
ชี้ให้ดูตรงนี้ นางห่วงบอกว่าสามสิบกรกฎาคม
มาคนเดียวมาหาเห็ดในป่าตรงนี้ห่างจากบ้านสองกิโล
มาตอนเก้าโมงเช้านะคะ นี่นี่ป้าแกหาเห็ดอย่างนี้เลย
ลัดเลาะริมทางเดินไปเรื่อยพอเห็นเห็ดก็นั่งแบบนี้เลย
ป้าบอกเนี่ยเห็นไหมป้าพยายามสะบัด
บอกมันเสี้ยววินาทีจริงจริงนะ มีเสียงคนเดินมาหันไป
เห็นเป็นผู้ชายผอมสูงเอาผ้าดำมาคลุมป้าค่ะ
กดหัวป้าลงไปกับพื้นเอาผ้ามารัดคอซ้ำอีก
แต่ไม่ได้ยินเสียงคนร้ายเลยนะคนร้ายไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว
ป้าบอกว่าป้าก็พยายามตั้งสติ ก้มหัวลงแล้วก็นิ่งแป๊บหนึ่ง
รวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีสะบัดหัวขึ้นมาแรงแรง จนคนร้ายหงายท้องไปเลยนะคะ
แล้วป้าก็ลุกขึ้นวิ่งแบบไม่คิดชีวิตคนร้ายก็คงตกใจป้าเหมือนกัน
ป้าบอกก็วิ่งหนีไปคนละทางกับป้า ป้าก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ป้าบอกว่าโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย
ถ้าสู้แรงคนร้ายไม่ได้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
เพราะลักษณะของคนร้ายดูเหมือนตั้งใจจะทำร้ายป้าด้วยนี่คือโชคดีที่รอดมาได้อย่างบุดหวิดค่ะ
นั่งเก็บเห็ดยุ่นมาคุ้มเลยแล้ว มันขึงผางสิมา มาคุ้มแบบไหน
มาคุมหัวยายบึบเลย ผ้าสีดำ เป็นผ้าเป็นผ้า เป็นผ้าอะไรเป็นผ้าไนล่อนหรือว่าผ้าอะไรครับ ไม่รู้คือกันแต่มันเป็นผ้าสีดำมันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ
จับแลนมามันมาคุ้มหัวยายเลยนะ อืมแล้วคุมแล้วยังไงต่อ คุ้มแล้วมันกดใจใส่ฉีดินตัว เออกดใจใส่ฉีดินอย่างเดียวแหม อืม

ยายแบบนี้มือนึงมันก็กดหัวยายใส่ขี้ดินอย่างเดียวไหม โอ้ย ตอนนั้นยายได้บอกอะไรไหมได้พูดอะไรไหม
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนางสาวจันทิมาแสนศักดิ์อายุยี่สิบสี่บอกว่า
ก็เห็นแหละเห็นป้ามาแจ้งผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอก็ตกใจนะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ก็ดูจากพฤติกรรมคนร้ายคาดว่าน่าจะตั้งใจมาข่มขืนป้า

จากนี้คนในหมู่บ้านคนในพื้นที่เขาก็กังวล

คือเกิดขึ้นตอนเช้านะคะ เก้าโมงเช้านะคะ ครับ
มันก็น่ากลัวจากการที่แกเล่าเป็นผ้าดำคุมหัวมันก็น่ากลัวอยู่นะคะ

ได้มีโอกาสคุยกับป้าแกไหมผู้เสียหาย
ได้ฟังแกพูดอยู่ค่ะแกก็เล่าแกก็แกก็กลัวค่ะ
ขณะที่เราไปหาเห็ดเราก็จะไม่น่าพกอะไรไปเยอะแยะ
ก็น่าจะน่าจะแบบมีในในกระเป๋าย่ามที่ที่เราเห็น
มันก็มีสายไฟมีอะไรอย่างนี้มันก็น่ากลัว
น่าจะหวังเอาชีวิตนะคะ
ด้านผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่เฉลาเพชรรุกขาอายุ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลโกรกแก้วอำเภอโนนสุวรรณ
บอกว่าป่าชุมชนตรงนี้เนื้อที่เจ็ดสิบไร่

ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
ในเขตพื้นที่ตรงนี้ผู้ใหญ่เองก็ตกใจ
ก็ไม่รู้เจตนาที่แท้จริงของคนร้ายแต่มันก็น่ากลัวนะคะ
ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านระมัดระวังตัว
ถ้าเจอผู้ชายแปลกหน้าให้รีบแจ้งเลย
เพื่อจะหาแนวทางแก้ไขกันต่อไปค่ะ แกก็พยายามรวบรวมกำลังนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางแหละแล้วแกก็
วิ่งเหมือนกัน วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตามหรือวิ่งหนี วิ่งหนีต่างคนต่างวิ่ง แต่เห็นแวบๆก็คือ คนรูปร่างสูง ผอมนิดหน่อย
แล้วก็ใส่เสื้อยืดแขนยาวเกงยีนขายาว

คือโพกหน้ามา พวกหน้ามา

ไม่เคยมีนะ เหตุการณ์ที่ว่าอยู่ในป่าอย่างนี้ไม่เคยมี

ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังตัว
เวลาออกจากบ้านให้มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ
ถ้าพบเห็นคนแปลกหน้าก็จะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กันทันทีเลย
โอ้โห คือไม่ใช่แค่ชิงทรัพย์นี่ถึงขั้นป้าบอก
น่าจะข่มขืนหวังจะข่มขืนเลยเหรอค่ะนะ
คือคุณป้าแกก็กลัวว่าเนี่ยฮะร่องรอยเนี่ย
บอกเดี๋ยวจะหาว่าป้าพูดไม่จริง
ป้าเลยบอกป้าไปแจ้งความสพนสุวรรณเลยนะฮะ
อีกมุมหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่ด้วย
เดี๋ยวคนร้ายมันจะย้อนมาอีกนี่ฮะ
นี่ตำรวจก็มาตรวจสอบกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าก็ไปจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่ขออโหสิกรรมด้วยนะฮะ
เพราะว่าก็เพื่อความสบายใจนะ
เดี๋ยวจะแบบเอ๊ะมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรตั้งแต่ชาติที่แล้วหรือเปล่า
คนร้ายมันเลยมาก่อเหตุนะครับนี่ฮะคุณป้าไปจุดทูปบอกวันนี้นะครับ
สิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้มากก็คือว่าจุดประสงค์ของคนร้ายเนี่ย
มันต้องการมาจี้ชิงทรัพย์หรือมันหวังถึงขั้นกระทำอนาจารย์ข่มขืนอะไรแบบนี้นะ
แต่ถ้าจะข่มขืนคุณป้าเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
อาจจะเป็นไปได้ไหมคนร้ายมันมาข้างหลัง
แล้วเห็นเห็นผมคุณป้าไหมฮะผมยาวมาก ค่ะ
มองข้างหลังอาจจะคิดว่าเป็นหญิงสาววัยรุ่นทั่วไปก็ได้ ค่ะ
ก็เลยแบบมาคลุมเอาอะไรคลุมหัวเลยใช่ไหม
นี่เห็นไหมเนี่ยคิดว่าเป็นหญิงสาววัยรุ่นทั่วไปหรือเปล่านะครับ
นี่ฮะ ทีนี้พอคุณป้าเขาโวยวายโวยวายแล้วก็ผลัก
มันก็เลยวิ่งหนีไป เหตุผลที่ไว้ผมยาวขนาดนี้เนี่ย
ป้าบอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาหลายปีเนี่ย
ลูกสาวเนี่ยไปมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
แล้วยังไม่กลับมาที่บ้านเลยอาจจะติดโควิดอะไรพวกนี้
สถานการณ์ก็เลยเดินทางไม่ได้นะครับ
ตามความเชื่อของคนในพื้นที่ก็คือ
ถ้าลูกสาวไปแล้วก็ยังไม่กลับมาที่บ้านเนี่ย
แม่จะไม่ยอมตัดผม จะปล่อยไปเรื่อย อ๋อ
นี่ป้าบอกนี่ป้าเลยปล่อยยาวขนาดนี้เลยไง
แม่แค่ไปนั่งยองหันหลังหาเห็ด

มันคิดว่าสาววัยรุ่นจะมาทำร้ายป้าซะแล้ว

จงเพื่อลูก ยายน่ะจงเพื่อลูก เพราะว่าลูก ไปต่างประเทศยายก็ไม่ ลูกไปต่างประเทศ
ตัดสักที นี่น่ะผมนี่น่ะ ถ้าอย่างงั้นจะตัดผมสั้นแล้ว นิวนิวนิวซีแลนด์ ไปเมืองนอกอยู่ประเทศ อยู่ประเทศอะไรเนอะ นิวซีแลนด์ได้ลูกเขย ลูกสาว เนี่ยยายจงเทียลูกเนี่ยยายมาตัดตะเคียนละวะจังสั่นลูกไปตะนอกทหารเขาจะตัดทำไมตัดผมก็คือตัดตีนตัดมือสันตัวเนาะ เขาเขาถือเขาถือ อ่า
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งสืบสวนสอบสวน

ไม่รู้โควิดจะเดินทางได้เมื่อไหร่นะ

แต่คุณป้าผมสวยค่ะผมเยอะใช่